เพื่อให้ช่วยตามหาพี่สาวของเขาให้หน่อย
โดยบอกว่าถูกแฟนเก่าเนี่ยมาฉุดไปจากหอพักแถวคลองสามวา
แล้วมีกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจน
ตอนที่แฟนเก่าของพี่เนี่ยพาพวกมาที่หอพัก
แล้วฉุดกระชากลากถูพี่สาวไป

เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

นะครับ แล้วก็ไปฉุดกระชากลากถูผู้หญิงคนนี้ออกมา
มีรอปภของหอพักก็พยายามเข้ามาช่วยห้ามช่วยกันนะฮะแต่เอาไม่อยู่นะครับ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ถูกพาตัวไปเป็นหอพักแห่งหนึ่งแถวคลองสามวานะครับ
ผู้ชายสามคนนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
น้องชายของหญิงสาวในคลิปเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
เฟซบุ๊กนี่ชื่อไอสวดนะเป็นน้องชายของหญิงสาวที่ถูกฉุดไป
เขาโพสต์คลิปเอาไว้ใบหน้าของพี่สาวแล้วก็คนที่มาฉุดพี่สาวไป
โดยบอกว่าพี่สาวชื่อแดงนะพี่แดงนี่นะฮะถูกแฟนเก่าที่ชื่อในกิฟต์
มาฉุดพี่สาวขึ้นรถกระบะไปตอนนี้แจ้งความเอาไว้แล้ว
แต่หากใครพบเห็นเนี่ยยังไงติดต่อตามเบอร์โทร
ที่ให้ไว้ที่เฟซบุ๊กหน่อยก็แล้วกันเขาเป็นห่วงพี่สาวเขามาก
ทุกผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับน้องชายของพี่แดงนะที่เขาโพสต์ตามหาเนี่ย
นี่นะฮะ ชื่อนรงศักดิ์ศรีชัยยานะครับชื่อเล่นชื่อแม็กซ์อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาไปงานแต่งงานของญาติที่โคราชนะฮะ
จากนั้นมีรอปภโทรมาแจ้งบอกว่าพี่สาวเนี่ยถูกกลุ่มชายชะกัน
ฉุดขึ้นรถกระบะไปนะจำได้คือกระบะอีซูซูสีขาว
หมายเลขทะเบียนสองทพคลคังห้าสี่แปดเจ็ดกรุงเทพมหานคร
เขาก็รีบกลับมาพอมาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าคนที่มาฉุดพี่สาวไป คือแฟนเก่าของพี่สาว
อดีตพี่เขยของเขานั่นเอง ชื่อว่านายขวัญชัยศรีสวัสดิ
ชื่อเล่นชื่อกิฟต์กับเพื่อนอีกสองคนตอนนั้นพี่เนี่ย
กำลังจะเดินออกไปซื้อของพอดี คือทางแม็กซ์เนี่ยเขาอ้างว่า
ที่ผ่านมากิ๊บพี่เขยของเขาเนี่ยที่คบหากับพี่สาวเขาเนี่ย
ก็คบหาอยู่กินกันมาสิบปีนะมีลูกด้วยกันสองคน
แต่กิ๊บมักมีปัญหากับพี่สาวของเขาบ่อยเพราะว่ากิ๊บเนี่ยชอบดื่มเหล้า
เวลาเมาแล้วชอบอารวาสทำร้ายร่างกายพี่สาวเขาเป็นประจำ
พี่สาวเขาทนไม่ไหวขอแยกทางไปเมื่อสามเดือนก่อน
แต่ว่ายังไม่ได้ไปจดทะเบียนหย่ากันหลังเกิดเหตุตอนนี้เขาติดต่อพี่สาวเขาไม่ได้
เขาเป็นห่วงมากพยายามติดต่อไปหาคนก่อเหตุก็คือกิฟต์อดีตพี่เขย
กลับส่งข้อความมาข่มขู่ นี่ฮะบอกว่าจะทำร้ายเขาจนถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยพยายามติดต่ออีกครั้งหนึ่งติดต่อไม่ได้เลย
ข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับหอพักที่จุดเกิดเหตุนะครับถนนเจ้าพระยาสุเรนนะครับที่คลองสามวา ปทุมธานีนะฮะท่านผู้ชมครับแถวกรุงเทพนะฮะคือจุดเกิดเหตุเนี่ยถ้าไปดูกล้องวงจรปิด จะเป็นประตูทางเข้าออกอยู่ริมถนนใหญ่ อ่านี่ฮะ ซึ่งทางรปภของ
ที่พักแห่งนี้บอกว่าก็เห็นตามภาพในคลิปนั่นแหละที่ทางน้องชายเขาได้เป็นหลักฐานในการไปแจ้งความ
ร้านค้าแถวหอพักบอกว่าไม่รู้เหตุการณ์เหมือนกัน
เนื่องจากร้านแถวนี้เขาปิดเร็วบ่ายสามก็ปิดแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าหกโมงเย็น
ส่วนที่หอพักแห่งนี้ทางแม็กซ์กับพี่สาวของเขามาพักอยู่ สามสี่ เดือนนะครับ
จะอยู่ตึกนึงพี่สาวอยู่อีกตึกนึงอยู่คนละตึกนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับพันตำรวจเอกนเรนเครื่องสนุกภูมิกับการสอนอคันนายาว
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่าตอนนี้เจอตัวแล้วนะฮะ
เจอตัวหญิงสาวที่ถูกฉุดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เจอเมื่อบ่ายสามที่ผ่านมาเจอทั้งแดงแล้วก็กิ๊บที่มาฉุดแดงไป
ตำรวจไปตามเจอตัวที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งแถวคันนายาวนี่แหละ
แล้วทั้งสองคนก็มาให้ปากคำกับตำรวจสอนอคันนายาวแล้ว
โดยตัวของฝ่ายหญิงไม่ได้บาดเจ็บอะไร
เบื้องต้นทั้งคู่ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
มีเรื่องทะเลาะกันไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักหนา
เพียงแต่ไม่ได้ติดต่อกลับไปยังญาติเท่านั้น
จนกระทั่งญาติพี่น้องเนี่ยเขาเห็นว่าหายไปนาน
เขาเลยประกาศตามหาแล้วมาแจ้งความ

ล่ะตำรวจเขาถามนะภูมิกับสนคณะยาวบอกกับเรา
เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ญาติเนี่ยเข้ามายุ่งเรื่องของครอบครัว
อ้าว วุ่นเลยทีนี้ ส่วนภาพในกล้องวงจรปิดโอ้โหทำไมมันดูฉุดกระชากอะไรขนาดนั้น ค่ะ
ฝ่ายแดงเนี่ยนะแดงเนี่ยเขาบอกกับภูมิกับการสอนอคณะยาว่า
ก็ มันไม่มีอะไรหนักหนาอย่างที่เห็นในภาพไม่ได้บาดเจ็บอะไร
ซึ่งทางภูมิกับการสอนอคณะยาวบอกว่าก็ต้องรอฟังก่อนว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาจะแจ้งความอะไรไหมเรื่องถูกฉุดกระชากอะไรติดใจอะไรยังไงไหม
เพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้วก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะไปแล้ว
แต่เบื้องต้นเนี่ยตามเจอตัวแล้วเขาบอกว่าก็เป็นปัญหาระหว่างกัน
ไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรงแล้วก็ไม่ได้อยากให้ญาติเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว
แต่พอญาติพี่น้องติดต่อไม่ได้เขาก็เป็นห่วงไง